พาคุณผู้ชมไปดูพ่อพันธุ์ชั้นดี

คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็แห่ไปชมพลายเบิร์ต
เป็นพลายที่โอ้โหหล่อ
มีลูกแข็งแรงก็คือพลายขุนแผน

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีเมียกว่า เจ็ดสิบ เชือก

ถือว่ามีเมียแล้วก็ลูกรวมมากกว่าร้อยคู่
อันนี้มากที่สุดในโลกเลยนะคุณ
ถ้าเป็นมนุษย์นี่คือเป็นคนที่เจ้าชู้มากมาก

นี่ค่ะที่คุณผู้ชมดูอยู่นะคะ
คือบรรยากาศการเล่นกับช้างอย่างสนุกสนานเลย
ท่องเที่ยวเขาก็มาถ่ายรูปให้ช้าง
การให้ช้างอุ้มช้างที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากนักท่องเที่ยวก็คือพลายเบิร์ดพลายเบิร์ดเนี่ยสามสิบเจ็ดปีถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีค่ะโดยนายกำพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีก็มอบหมายให้ควานช้างผู้ดูแลเนี่ยนะนำพลายเบิร์ดพ่อพันธุ์ชั้นดีที่เขาผส
กับช้างช้างพังเนี่ยกว่า เจ็ดสิบ เชือก แล้วก็ตกลูกมามากกว่า หกสิบ เชือก คือรวมกันทั้งเมียแล้วก็ลูกเนี่ยนะรวมกว่าร้อยคู่
ถือว่าเยอะที่สุดในโลกแล้วตอนนี้
ก็มีการมอบหมายให้นำมาให้กับปางช้างสวนนงนุษย์พัทยา
จนได้ชื่อว่าเป็นช้างขุนแผนมาอวดโฉมให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมนะคะ
งาสังเกตไหมคะโค้งงอยาวตัวใหญ่สง่างาม
นักท่องเที่ยวก็ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทุกเชื้อชาติเลยค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนที่มาเที่ยวสวนนงนุชเนี่ยนะไม่ลืมที่จะเก็บภาพกับช้างขุนแผนนี่
ขึ้นไปนั่งบนงาที่แข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ

ใช่ นายกำพลบอกว่าสวนนงนุชพัทยาเนี่ยมีช้างที่ต้องดูแลมากกว่า แปดสิบ เชือก
แล้วก็แต่ละเชือกนะคะจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป
เป็นช้างพ่อพันธุ์ชั้นดีผลิตลูกช้างปีหนึ่งหลายเชือก
ซึ่งพลายเบิร์ตเขาเอกลักษณ์ของเขาเลยนะจุดเด่นของเขาคึกคักกลัดมัน
และทุกครั้งที่พลายเบิร์ตจะผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ
คือเขาจะผสมพันธ์ตามธรรมชาติอยู่แล้ว
ก็เลยถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่เป็นพ่อพันธุ์สุดยอดแล้วขณะนี้

แล้วก็นอกจากการนำพลายเบิร์ตออกมาโชว์แล้วนะคะ
สวนนงนุชพัทยาก็ร่วมกับสถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตร

ทุเรียนจากชาวสวนจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ระยองโอ้โห
ออกมาให้นักท่องเที่ยวชาวจีนได้ลองชิม

เป็นการทดสอบคุณภาพมาตรฐานขั้นต่ำของผู้บริโภคชาวจีน
ซึ่งเป็นตลาดส่งออกทุเรียนที่สำคัญของไทย
เป็นการสุ่มสำรวจไงว่าพึงพอใจไหม

ทุเรียนพันหมอนทองที่มีน้ำหนักแห้งร้อยละสามสิบสองนะคะ
ทุเรียนถือว่าเป็นสินค้าส่งออกทำรายได้เข้าประเทศ
แล้วก็ปริมาณสูงติดอันดับหนึ่งใน๓
ของผลไม้ทั้งหมดเลยเป็นราชาแห่งผลไม้
แล้วก็ปีที่ผ่านมาทุเรียนทำรายได้เข้าประเทศ
ได้ถึงกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาททีเดียวนะคะ
ทุเรียนนะเป็น อร่อยอร่อยยกนิ้วสุด
ยอด ต่างชาติชอบเหลือเกิน
พลายเบิร์ตก็สุดยอด จะรวมของดีไว้เลยนะเนี่ย